ทีนี้อันนี้ก็ต้องตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
กรณีที่น้องเฟิร์สน้อยใจปู่
เด็กชายอายุห้าขวบค่ะน้อยใจปู่
เดินหายไปหายไปตั้งแต่เสาบ่าย
นับวันดูวันนี้เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเข้าสู่วันที่สี่แล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะญาติพี่น้องพ่อแม่เชื่อว่า
น้องเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่อาจจะด้วยบางสิ่งบางอย่างบางตา
ก็เลยทำให้น้องมองไม่เห็นคนที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพพิธีเสี่ยงทายด้วยการยกก้อนหินนะคะ
หลังจากที่น้องเฟิร์สหายตัวปริศนาต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะทีนี้ทางญาติเนี่ย
ก็อยากรู้กันแหละค่ะว่าน้องเฟิร์สเนี่ยยังอยู่ไหมยังรอดไหม
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเชิญพ่อจ้ำหรือว่าหมอธรรมเนี่ยนะคะ
มาร่วมทำพิธีเสี่ยงทายพอเสี่ยงทายเสร็จปุ๊บ
คุณผู้ชมค่ะนี่เขาบอกว่าพบว่าน้องเฟิร์สเนี่ย
ยังมีชีวิตอยู่และจะได้เจอตัวไม่เกินวันอังคาร
ก็คือวันนี้นะคะเขารวมตัวกันที่
เมื่อวานนี้ก็มีการจุดทูบ
จากนั้นพ่อจ้ำหรือว่าหมอธรรมเนี่ย
ก็พานายบุญเสริมเป็นปู่ของน้องเฟิร์สแล้วก็คุณแม่ของน้องเฟิร์ส
ชื่อว่านางสาววีราวัลภูลพุทธอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ทำพิธีขอขมาแบบนี้นะคะ
ขอคำมาต่อเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ชาวบ้านนับถือบริเวณลำห้วยสวนยาใกล้กับวัด
ซึ่งเป็นบริเวณที่น้องเฟิร์สเดินหนีปู่แล้วก็หายตัวไป
ชาวบ้านเชื่อว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างบางตา
เลยทำให้น้องเฟิร์สเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นชาวบ้านไม่เห็นญาติพี่น้องไม่เห็นพ่อแม่
ที่เข้าไปในจุดนี้ไปช่วยเหลือน้องนะคะ
ส่วนแม่ของน้องเฟิร์สค่ะหลังจากที่รู้ข่าวก็บินมาเลย
จากเกาะสมุยมาที่อุดรธานีมาตามหาตัวน้องเฟิร์สอีกแรงหนึ่งเนี่ยนะคะ
คนหัวอกคนเป็นแม่ลึกก็เชื่อแหละว่าลูกยังมีชีวิตอยู่

ก็ประมาณจากหกโมง คือความหวังเต็มร้อยค่ะตอนนี้ คิดว่า
คิดว่าน่าจะเจอวันนี้
แล้วที่น้องเขาหายไปคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร?
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ

ตามความหวังของคุณแม่นี่คุณคิดว่าน้องยังมีชีวิต
มีชีวิตอยู่ค่ะ มีแต่คนท้าว่ายังมีชีวิตอยู่
ก็เป็นคนไปได้กับทุกคน ไม่ไม่กลัวใครอะ ไปกับทุกคน ใช่
อย่างที่ว่าความเป็นไปได้ที่เราจะลงสระน้ำมันเป็นไปได้
ไม่ชอบเล่นน้ำไม่ลงสระแน่นอน
ทำไมที่คุณแม่ยังเชื่อว่าน้องเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่
เพราะคุณแม่บอกว่าเชื่อว่ามีสิ่งบางอย่างบางตา
สุดท้ายก็เจอเจอตัวเป็นเนี่ยนะคะ
ส่วนลักษณะของลูกชายก็คือน้องเฟิร์สเนี่ย
ก็คล้ายกันคุณแม่เชื่อแบบนั้นนะคะ
ที่สำคัญที่สิ่งที่ทำให้แม่เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
เพราะตอนแรกคิดว่าน้องเดินไปหลังบ้าน
จมน้ำตายที่สระหลังบ้านหรือเปล่า
แต่พอเมื่อวานนี้ใช้เครื่องสูบน้ำ

เขาก็เลยเชื่อว่าน้องเฟิร์สยังมีชีวิตอยู่
อีกประเด็นหนึ่งตำรวจเขาก็มีการตั้งข้อสังเกต
ว่าอาจจะเกิดจากทางครอบครัวคุณพ่อหรือเปล่า
ที่มีปัญหาเรื่องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็อาจจะถูกแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งนั้นนะคะ
ยังคงเดินหน้าหาตัวน้องเฟิร์สกันต่อไปค่ะ